คุณผู้ชมคะหลังจากมีกระแสกดดันอย่างหนักนะคะให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อแสดงสปิริตนะคะแล้วก็แสดงการรับผิดชอบต่อการจัดสร้างอุทยานราชภัฏ
ล่าสุดวันนี้ค่ะพลเอกอุดมเดชออกมายืนยันว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งนะคะด้านพลเอกชาติอุดมติทศิริก็ออกมายืนยันว่าการใช้งบประมาณของกองทัพในการจัดสร้างอุทยานราชภัฏเบิกจ่ายตามระเบียบทุกขั้นตอน
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าไม่หนักใจแม้จะมีกระแสกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ

ตรวจสอบในเรื่องนี้ และยืนยันนะคะว่าไม่ได้หยิบเอกสารใดๆออกมาจากกองทัพค่ะ ผมก็ยังทำงานอยู่
ว่าเราคิดดีแล้วก็เราก็ทำมาดี
แต่ขณะนี้อาจจะมีบางคนนะครับหรือบางกลุ่ม

สิ่งที่เขาได้พยายามจะทำอะไรออกมานั้นเนี่ย

ถ้าเราจะปล่อยให้สิ่งต่างเหล่านี้นะครับ
คนที่ตั้งใจจะให้สีขาวเป็นสีขาว
แต่เขาตั้งใจจะให้สีขาวเป็นสีดำ
ผมก็คิดว่าประเทศชาติก็อันตรายนะครับ

การกระทรวงกลาโหมยืนยัน
ยังไม่หารือปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงนี้

โดยเฉพาะกรณีการตรวจสอบการทุจริตการจัดสร้างอุทยานราชภักษ์
พร้อมย้ำว่ารัฐบาลยังมีเสถียรภาพ
และพร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศอย่างแข็งขัน
ขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกอุดมเดชแต่อย่างใด
ขณะที่พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ในฐานะรองประธานมูลนิธิราชพักษ์
ก็พร้อมจะเข้าชี้แจงโครงการ
ต่อคณะกรรมการตรวจสอบทุกคณะ
แต่ไม่ทราบตัวเลขโดยรวมของโครงการ

เพราะมีอนุกรรมการแต่ละส่วนรับผิดชอบ
ซึ่งบุคคลที่ทราบจำนวนเงินทั้งหมดคือเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก
เพราะเป็นเลขานุการอำนวยการจัดสร้าง
ดังนั้นหากต้องการทราบข้อมูลเรื่องเงินให้ถามจากเจ้ากรมกิจการพลเรือน
ด้านพลเอกชาติอุดมติธสิริ
ประธานคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ
กล่าวว่าคอตรยังไม่ต้องเข้าไปตรวจสอบการจัดสร้างอุทยานราชภักษ์นะคะ
เนื่องจากขณะนี้มีคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ของกระทรวงกลาโหมกำลังดำเนินการ
และในฐานะที่เคยเป็นประหลัดบัญชีกองทัพบก
ยืนยันว่าการใช้จ่ายเงินจากกองทุนสวัสดิการกองทัพบก
มีระเบียบรองรับค่าใช้จ่ายและวัตถุประสงค์
และการนำเงินมาใช้จัดสร้างอุทยานราชภักษ์เป็นไปตามระเบียบ
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงพลเอกประวิทย์และพลเอกอุดมเดชฉบับเต็มได้
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ